เส้นคือถนนสายเอเชียคุณผู้ชมครับ
เป็นเส้นทางที่ประชาชนใช้เส้นทางมากเหมือนกัน

ตอนนี้ยังคงสามารถเคลื่อนตัวได้อยู่นะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรี
รายงานสดมาจากจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ขณะนี้ดิฉันยืนอยู่บริเวณศูนย์บริการประชาชนหน้าแขวงทางหลวงจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ด้านหลังของดิฉันก็คือถนนสายเอเชียค่ะ
ซึ่งเป็นถนนที่มุ่งหน้าสู่ภาคเหนือนะคะ

การจราจรบริเวณถนนสายเอเชียยังคงคล่องตัวนะคะ
แม้ว่าปริมาณรถจะเริ่มหนาแน่นแล้วก็ตามค่ะ
สภาพการจราจรบริเวณถนนสายเอเชียเส้นทางสู่ภาคเหนือ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้
ตั้งแต่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอ่างทอง
ยาวต่อเนื่องมาจนถึงอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
พบว่าการจราจรยังคงปกติ
แม้ประชาชนบางส่วนจะเริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์
โดยการจราจรมีสภาพคล่องตัวนะคะ
รถยนต์ที่วิ่งสามารถใช้ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่บางจุดที่เป็นทางแยกหรือช่วงกลับรถปริมาณรถจะหนาแน่น
แต่ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะทำการปิดจุดกลับรถชั่วคราว
แล้วให้ไปใช้ทางลอดใต้สะพานแทนเพื่อความปลอดภัย
และลดปัญหาการจราจรติดขัด
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่คาดว่าการจราจรจะเริ่มหนาแน่นขึ้นในช่วงเย็นและค่ำของวันนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะจะมีจุดบริการประชาชนตลอดเส้นทาง
อย่างที่จังหวัดสิงห์บุรีมีจุดบริการใหญ่อยู่สองจุด
คือหน้าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรี
และจุดที่ที่ฉันยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือด้านหน้าแขวงทางหลวงสิงห์บุรีนะคะ
ซึ่งจะมีทั้งบริการเครื่องดื่มการแนะนำเส้นทางและตรวจเช็คสภาพรถฟรีด้วยค่ะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางโดยใช้เส้นทางสายเอเชีย
แขวงการทางสิงห์บุรีแนะนำนะคะว่าให้วางแผนการเดินทางให้ดีค่ะ
เพราะจะมีจุดวิกฤตบริเวณกิโลเมตรที่หนึ่งร้อย
ซึ่งรถจากทางจังหวัดพิจิตรจะมาบรรจบกันในจุดนี้นะคะ
แต่เบื้องต้นได้เตรียมเปิดทางพิเศษไว้รองรับแล้วค่ะ
ก็ขอฝากเรียนพี่น้องประชาชนที่จะเดินทาง จะกลับรถ
หรือพี่น้องชาวสิงห์บุรีเราเองนะครับ
ซึ่งอยู่สองข้างทางของสายเอเซียเนี่ย
จะต้องไปมาหาสู่กันเนี่ย
พยายามหาจุดทางที่ปลอดภัยนะครับ
คือเราจะมีจุดทางรอดเนี่ยสาม สามทางแล้ว
แล้วก็มีตามสะพานตามเขาเรียก ตามลำแม่น้ำที่ที่ผ่านสายเอเชีย

เราก็ทำจุดกลับรถให้นะครับ
ก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าพยายามไกลนิดนึงครับ
แต่ขอให้ไปใช้จุดนั้นนะครับเพื่อความปลอดภัย
ก่อนที่จะเดินทางก็ต้องตรวจสภาพรถของตัวเองก่อนนะครับ
เช่นถ่ายไม่ใช่เช่นว่าเช็คถ้าถ่ายบนเครื่อง
หรือว่าเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ
ระดับน้ำแล้วก็เรื่องของลมยางนะครับ
ระบบเบรกต่างนะครับเช็คให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ
ช่วยในการที่จะขับขี่ปลอดภัยนะครับ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงค่ำของวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่าให้ตรวจเช็คสภาพรถให้ดี
ดื่มไม่ขับนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ครับขอบคุณคุณรับพิพันธ์ด้วยนะครับ